เพื่อคนไทย
สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่เคยไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยในสนาม
คงเคยได้ยินเพลงนี้กันใช่ไหมครับ
เชื่อหรือไม่ว่าเพลงเพลงนี้เกิดขึ้นจากกลุ่มนักดนตรีเล็กๆที่เป็นแฟนฟุตบอลไทยกลุ่มหนึ่ง
เพียงเพราะอยากจะให้เพลงนี้เป็นตัวแทนของคำว่าผู้เล่นคนที่สิบสอง

กันทุกครั้งเลยทุกเทปเลยสำหรับโค้ชซิโก้นะฮะ

ถือว่าเป็นพลังสำคัญมากทำให้เตะมีพลังในการวิ่งในพลังในการแข่งขัน

และสิ่งสำคัญของกองเชียร์นั่นก็คือเพลง

เรามักจะได้ยินเพลงนี้ที่คุ้นหูผมเลยคือเพลงชโย

ชัยโยชัยโย เออใช่ ไทยแลนด์ ไทยแล

ลงนี้นะชื่อเพลงว่าชัยโย
ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะฮะเพลงนี้ถูกแต่งมาอย่างจริงจังมากจากศิล
เดี๋ยวเราจะไปดู นะฮะว่ากำเนิดเพลงนี้เนี่ยกำเนิดมาจากอะไรแรงบันดาลใจนะฮะรวมถึงเนื้อร้องความรู้สึกว่าทำไมมาเขียน

ชโยชโยชัยโยชัยโยชโยชโยชัยโยชัยโย สวัสดี ครับ ครับสวัสดีครับพวกเรา Nursery Sound นะครับ ชโยชโยชัยโยชัยโยชโยชโยชัยโยชัยโย
เพลงชโยชโยนี่นะครับผมแต่งไว้ตั้งแต่ปีประมาณปีสองห้าสามแปดครับ
คือเรื่องของเรื่องผมเป็นคนชอบฟุตบอลชอบเล่นบอล
ตอนนั้นก็ทำเพลงอยู่ที่ห้องอัดแห่งหนึ่งนะครับแถวราชเทวี
พอดีมันมีคิวว่างอยู่ก็เลยแต่งเพลงเชียร์บอล
คือเรื่องของเรื่องคือเรามีใจ ให้ฟุตบอลเนี่ยแล้วเขียน ให้กับฟุตบอลอยู่แล้ว
ออกมาก็คือเราเขียนเพราะใจเรารักฟุตบอลจริงไม่ได้หวังหวังว่า

ธงชาติไทยจะพัดตระหงานวันที่ยิ่งใหญ่ ประกาศให้รู้ว่านี่แหละไทย เพลงชาติไทยรวมและเนื้อชาติไทย ดังก้องไปไกล ชโยชโยไทยโยไทยโย ชโยชโยไทย

ไอเดียสำหรับการที่จะเขียนเพลงนี้ใช่ไหม
คือผมต้องหาฮุกให้เจอก่อน
ฮุกให้เจอว่าคำที่อะไรที่มัน
คือเราตั้งใจเอาฮุกมาไว้

ชัยโยชัยโยชัยโยใช่ไหม
ทีแรกก็จะเอา Thailand Thailand Thailand คือแบบ

คือไอเดียไอเดียของสำหรับการเขียนเพลงนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโย ชัยโย
ที่ดินไหลลงพื้นดิน กายที่สิ้นจะวิ่งสู้
โอ้โหปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ยอดนะ แนวความ

เรายังไม่รู้เลยนะเพราะว่าเราอยู่ในสนามอย่างเดียว

แต่ละคนคิดเห็นกับทีมชาติไทยเป็นยังไง

ครับผมนะต้องขอบคุณมากเลยนะฮะ

ช่วยในอีกมุมหนึ่งในความสามารถหนึ่งของเขา

ไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็แล้วแต่เรารักทุกคนนะครับ

หยาดเหงื่อ แรงกายด้วยนะ ทรัพย์สินในกระ

ต้องเตรียมต้องนัดต้องหาตัว
ต้องหาที่นั่งต้องอุปกรณ์การเชียร์นะฮะ

แต่สำหรับคนที่อยู่หน้าทีวี
ก็ไม่ต้องน้อยใจขอบคุณด้วยเช่นกัน
ยังไง ก็อย่าลืมนะครับ รักทุกคน หมดเวลาแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมรักพวกเราด้วยนะครับเชียร์ รักทุกคน รักทุกคนนะครับ
ไทยกับ ซิโก้นะ ทุกวันเสาร์นะฮะ สิบเอ็ดโมงตรงแบบ

เพื่อคนไทยทั้งประเทศครับผม
ใครอยากแนะนำเสนอแน่อะไรนะครับ

เราจะไปเจาะให้ดูนะครับ

สองคนลาไปก่อนนะครับเสาร์หน้าเจอกันใหม่
วันนี้สวัสดีครับ ชัยโยชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย สวัสดีครับ ไทยแลนด์ โอเค
ชัยชนะจะเชียร์สุด